จังหวัดน่านก็เป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาเหมือนกันนะคะ
คือสามีเนี่ยดื่มเหล้าเมากลับมาบ้านมาหาเรื่องทะเลาะกับภรรยา
ทะเลาะกันมีปากเสียงกันรุนแรงค่ะฝ่ายสามีเนี่ยเอามีดแทงอกภรรยานะคะ
อาการสาหัสก็วิ่งหนีออกมาพยายามจะไปขอความช่วยเหลือจากบ้านของพี่สาว
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ตำรวจสพท่าวังผาและทางกู้ภัยก็ได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้หญิงถูกแทงอาการสาหัสที่หมู่บ้านใหม่หมู่สาม
อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านจุดเกิดเหตุเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
พบนางสาวจิรรัตน์อัธวงศ์อายุสี่สิบสามนอนอยู่หน้าร้านเลยนะคะ
สภาพก็คือถูกมีดแทงที่หน้าอกด้านซ้ายสามแผลเลยคุณผู้ชม
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเธอเสียชีวิตค่ะ
ทางตำรวจสพท่าวังผาเขาก็ตรวจสอบที่บ้านน่ะนะคะ
เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุไปสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ชื่อว่านายบุญช่วยคนคงอายุห้าสิบเอ็ดค่ะหลังก่อเหตุก็หนีค่ะ
ก็นำอาวุธมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุไปด้วยนะคะ จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาว่านายบุญช่วย
สามีของผู้เสียชีวิตดื่มเหล้าเมาหนักมากกลับมาก็ทะเลาะกับภรรยาที่บ้าน
สาเหตุเป็นเรื่องของความหึงหวงนายบุญช่วยคว้ามีดจ้วงแทงแทงที่หน้าอกเลยนะคะ
หน้าอกภรรยาสามแผลตอนแรกภรรยาบาดเจ็บสาหัส
ภรรยาก็วิ่งไปไปหาพี่สาวบ้านพี่สาวว่าอยู่ติดกัน
แต่สุดท้ายไม่ทันถึงบ้านพี่สาวล้มลงเสียชีวิตอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
กู้ภัยพยายามจะช่วยนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
ทีมข่าวประจำจังหวัดน่านก็ลงพื้นที่ไปค่ะไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเลยนะคะ
ญาติญาตินำศพของผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
บรรยากาศแน่นอนค่ะเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
นางนงนุษย์ศรีวันคำอายุห้าสิบสอง
พี่สาวของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะ
น้องสาวกับนายบุญช่วย สามีพระยาคู่นี้
เขาอยู่กินกันมาเป็นสิบปีนะคะแต่สิบปีเนี่ยโอ้โห
ทะเลาะกันตลอดโดยเฉพาะตัวสามีที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เมาตลอดเลยค่ะเมาเหล้านะคะเมาทีไรก็เนี่ย
ทำร้ายร่างกายภรรยาไม่คาดคิดว่าสุดท้ายจะมาเกิดเหตุสลดถึงขั้นแทงกันตาย
ถึงชีวิตเลยเนอะเอากัน
มันโหดเหี้ยมแกเนาะ มันโหดโหดเหี้ยม แต่ก็ ทะเลาะกัน
ประจำแต่ปัจจัยนะก็กินเหล้ากินเหล้าประจำ ทำงาน
เป็นบางครั้ง

ติดเหล้าหรือไงนะ ถ้าจะติดเหล้าก็ กินเหล้าด้วย กินเหล้าประจำเลย
ผู้เสียชีวิตมีลูกชายนะคะลูกชายอายุสิบสี่ค่ะ
แต่ว่าตัวนายบุญช่วยเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงนะไม่ได้เป็นพ่อแท้
ก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเรื่องของความหึงหวง
แม่ไปทำธุระ พ่อเลี้ยงโทรตามแม่ไม่ชอบก็เลยทะเลาะกัน
คือแม่ผมไปทำธุระที่วังผาครับ แล้วพ่อก็โทรตัวครับ
แล้วแม่ไม่ชอบให้โทรตัวครับ
แล้วก็เลยทะเลาะกันสาเหตุมาจากหึงหวง

เราก็ทะเลาะวิวาทกันตั้งแต่นะ
ทะเลาะกันตะในบ้านครับ แล้ว ป่อกับแม่ก็วิ่งไล่ออกมาแตงตั้งนอกบ้านครับ

ท่าวังผาอยู่ระหว่างติดตามตัวนายบุญช่วยสามีของผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ

ขออนุมัติศาลออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ยังจับตัวไม่ได้หนีไป